คุณผู้ชมคะเรื่องของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
จะจบไปนะคะช่วงเวลาประมาณตีสามสามสิบสามนาทีรวมแล้วสามสิบสี่ชั่วโมง
ลีลาที่ผ่านมานะคะของแต่ละคนที่อยู่ในสภาเป็นยังไงบ้าง
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้การเมืองไทยค่ะ
๙๔แช่งและรถ
มันเป็นเช่นนี้เองนะครับ นะ ถ้าเป็นผมเนี่ย
ผมไม่ด้าด้านเป็นต่อหรอกนะครับ ผมรู้จักกับท่านมานาน แล้วนะครับไม่ไหว

ก็วันเดียวกัน สมรสพระราชทานมาด้วยกัน เป็นรุ่นพี่ผม
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม นะครับ เพราะท่าน โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้การเมืองคืนนี้
บันทึกเทปไว้ตอนเที่ยงครึ่ง
ของวันศุกร์คือเมื่อวาน
ที่ต้องบอกวันเวลาบันทึกเทป
เพราะสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้
ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ คือเรื่อง
ราวในสภาผู้แทนรัฐสภาครับไม่ใช่สภาผู้แทนแปลว่า รัฐสภาหมายถึงทั้งสวและสส ที่กำลังอภิปราย เรื่องนโยบายรัฐบาลอยู่
แต่ว่าตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ของวันพฤหัส มาจนถึงเที่ยงครึ่งของวันศุกร์
สิ่งที่สังคมคาดหวังก็คือว่าคาดหมายก็คือว่า
นายกจะทนได้ไหม กับการอภิปรายที่ยั่วยุดุเดือดเข้มข้น
ริงครับ เก็บทุกดอกตอกทุกเม็ด มีลีลาของการตอบคำถาม
ชี้แจงดุเดือดเข้มข้นตามสไตล์ของท่าน ขึงขัง ฉะนั้น มันก็
มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดที่หนังสือพิมพ์เรียกกันว่า
เบรกแตก ไฟขาดโดยเฉพาะ ในช่วง ตอนประมาณสามทุ่มกว่า
ช่วงที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทลุกขึ้นมาอภิปราย
มีความดูเดือดมีความเข้มข้น ถึงขั้นว่า พลตำรวจเอกเสรี
พิสุทธิ์ ต้องถูกเชิญออกจากห้องประชุมเพราะไม่ถอนคำพูด
นายกรัฐมนตรี ตอบชี้แจงเสร็จแล้ว วางแฟ้มเอกสารอยู่วาง
บนโต๊ะ แล้วก็เดินออกจากห้องประชุมด้วยอารมณ์โมโห
โมโหหงุดหงิด ได้เห็นภาพในจอรัฐมนตรีหลายคนก็เดิน
ตามไปด้วย ถึงขั้น ประธานสภาในตอนนั้นคือคุณพรเพชร
วิชิตชนลชัยสั่งพักการประชุม กลับมาใหม่บรรยากาศก็ยัง
ดุเดือดต่อครับ ฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นก็คือว่า นายกรัฐ
มนตรีไปสภาครั้งแรก ก็ได้เจอกับบรรยากาศที่ดุเดือดเข้ม
ข้นจากการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้าน และเราได้เห็นลีลาท่าทาง
ของนายกรัฐมนตรีดุเดือดเข้มข้นในการชี้แจง สัญญาณ
ที่ว่านี้มันส่งผลถึงอะไรครับสัญญาณที่ว่านี้มัน
จะส่งผลให้เกิดบรรยากาศเขม็งเกลียว ระหว่างรัฐบาลกับ
ฝ่ายค้านมากขึ้นไหม อันนี้ต้องตามดู จริงอยู่ครับระหว่าง
รัฐบาลกับฝ่ายค้านยืนอยู่คนละฝั่งอยู่แล้ว ในสภาผู้
แทนราษดรแต่ว่าจริงแล้วลึกเนี่ยระหว่างฝ่ายค้านกับ
ฝ่ายรัฐบาลที่ผ่านมา หน้าฉากเขาอาจจะดูเดือดเข้มข้นแต่
หลังฉากเขาประสานกันได้ครับ
ถ้าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลประสานงานในสภากันไม่ได้ มัน
จะมีผลต่องานบริหารของฝ่ายรัฐบาล
เพราะระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติยึดโยงเชื่อมโยง
กันอยู่ ในทางปฏิบัติต้องเดินไปด้วยกัน ถ้าบรรยากาศเขม็ง
เกลียว เดินลำบาก แล้วมันจะทำให้ งานบริหารของฝ่ายรัฐบาล
เสียหายไปด้วย เอากฎหมายอะไรเข้าสภาก็จะเกิดบรรยากาศ
ที่ไม่ให้ความร่วมมือกัน ตรงนี้แหละครับน่าเป็นห่วงแต่ว่า
ถ้าดูแล้ว วันรุ่งขึ้นหลังจากกลางคืนวันพฤหัสวันรุ่ง
ขึ้นวันศุกร์นายกก็มาสภาในอารมณ์ปกติครับ ก็แปลว่า นายก
ก็คงคิดได้ว่าที่ได้แสดงอาการไปเมื่อวานนั้นเนี่ย ท่าน
ควรจะปรับตัวยังไง อันที่จริงถ้าให้ความเป็นธรรมกัน
นายกใครที่ดูโทรทัศน์อยู่ก็จะเห็นว่าสมควรที่นายก
จะตอบโต้อย่างดูเดือดอย่างนั้น เพราะการอภิปรายของพล
ตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทท่าน
ก็มีเอกลักษณ์ของท่าน ท่านอภิปรายในสภาก็เหมือนกับ
คลิปที่บันทึกไว้แล้วเผยแพร่กันในโลกออนไลน์นั่นแหละ
ครับ ท่านอภิปรายในสภาก็เหมือนกับไปออกรายการวิทยุ
โทรทัศน์ ไปขึ้นเวทีปลาใส คือดุเดือดเข้มข้น
หมัดตรง ทุกเรื่อง ไม่อ้อมไม่ค้อม แล้วลีลาอย่างนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าถึงเป็นนายกคนอื่น ก็คง
ก็คงมีลีลามีอาการไม่ต่างกว่าพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมครับเพราะว่า
มี มีลูกดือดเข้มข้น แล้วก็
มีคำพูดบางคำพูดที่นายกรัฐมนตรีต้องฟิวขาด
อันนี้ก็ต้องตามดูต่อไปว่า นายกจะปรับเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วมีคนก็บอกว่าพลตำรวจเสรีเตมียเวทที่จริงท่านเป็นคน
เป็นคนเก่งเป็นคนกล้า หาคนกล้าอย่างท่านก็ลำบาก
กล้าพูดตรงไปตรงมาแต่ระหว่างความกล้าพูดอย่างตรงไปตรงมา
กับศิลปะในการที่จะพูดให้ไม่มีปัญหาเนี่ย
มันต้องไปด้วยกันได้ครับ พูดไม่ให้มีปัญหา
แต่มีเป้าหมายอันเดียวกัน แต่ว่านั่นแหละก็เป็นเป็นลีลาของท่าน
เรื่องของนายกรัฐมนตรีถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
ถ้าไม่มองในแง่ของ ความตึงเครียดเสียงดัง
พูดไปชี้หน้าไป ถ้ามองในแง่ของสีสัน
ผมว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นคนทำสีสันให้สภาครับ
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาได้เห็นเลย ว่านายกรัฐมนตรี
เรียกเสียงหัวเราะจากสมาชิกได้เป็นระยะระยะ

เช่น พูดไปท่านก็ท่านก็จะบอกว่า นี่ ผมเสียงดังไปหรือเปล่า
นี่นี่ผมยิ้มแล้วนะ ผมพูดเร็วไปบ้าง
กลืนน้ำลายบ้างก็เพราะผมเป็นมนุษย์
หรือช่วงที่สอสอลุกขึ้นมาประท้วงว่า
การที่จะพูดในสภาเนี่ย นายก ต้องพูดกับประธาน
ไม่ใช่หันมาพูดมาชี้หน้าสอสอ
นายกก็ ก็ยอมทำตาม แล้วก็หันหน้าไปจ้องหน้า
ไปพูดกับประธานสภาคุณชวนหลีกภัย
จนคุณชวนบอกว่า นายก ไม่ต้องมองผมก็ได้ครับ
อ้าวก็เรียกเสียงฮือฮา เสียงหัวเราะจากสมาชิก
ฉะนั้นมองในแง่แบบนี้ลีลาแบบนี้
นี่เป็นสีสันของสภานะครับ

ติดตามการประชุมสภา อยากให้คนติดตาม ฟัง การถ่ายทอดดู
จะมีข้อมูลแน่นข้อมูลดีมีตัวเลขเยอะ แต่ถ้าอภิ
ปรายเรียบเหมือนบรรยายในห้องเรียนถ้าอภิปรายกันเรียบ
เรียบไม่มีสีสัน คนฟังก็เบื่อนะครับ คนที่นั่งฟังส
ด้วยกันสวด้วยกันที่นั่งอยู่ในห้องประชุม เขาก็เบื่อนะ
ครับฉะนั้นสีสันของสภาต้องมี ไปไปมามานายกนี่แหละจะเป็นสีสันของสภา ไปไปมามานายกนี่แหละจะเป็น
เท่านั้นนะครับ การอภิปราย เรื่องนโยบายของรัฐบาล ยังมีอีกหลาย
ยกครับ อีกไม่กี่เดือน
สภาจะเปิด เพื่ออภิปรายกันเรื่องพรบงบประมาณ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ตามมาคือ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งเป็นมาตรการที่เข้มข้นดุเดือดที่สุดของฝ่ายค้านที่จะมีต่อฝ่ายบริหาร
เอาเป็นว่า สีสันลีลานายกรัฐมนตรี เรียกเรตติ้งให้คนตามดูการประชุมสภาได้มากขึ้นก็แล้วกัน
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ